หัวใจมันเต้นแบบตุกตุกตุกตุกตุกตุก มันแบบมันไม่เป็นจังหวะเออคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนี่เลยพ่อเดือก็จิรายุแห่งกรุงศรีอยุธยา เออคุณผู้ชมค่ะบอกเลยคนนี้หล่อ เป็นไงไม่เป็นจังหวะเลยเหรอ
ถึงตัวละครจะคาแรคเตอร์นี้จะปิดตัวจากละครไปแล้ว
แต่เรายังมีภาพความน่ารักของหนูคนนี้มาฝากด้วยนะคะ
นี่เลยบทบาทของก๊อตจิรายุในละคร
พรมลิขิตกลายเป็นแบบเฮ้ยบาร์ดบอยกรุงศรีอยุธ

ดุเดือดดุดันกล้าวใจซะเหลือเกินคุณผู้ชม
ถึงแม้บทบาทในจออาจจะดูหล่อโหดแต่หารู้ไหมว่าหลังกล้องก๊อตจิรายุนั้น
คือหนุ่มละมุนพี่ชายที่แสนดีของนักแสดงเด็กในเรื่องค่ะ

คุณผู้ชมดูภาพกันก่อนเลยอันนี้ไม่ได้โม้นะ
โอ้น้องนักแสดงเด็กในเรื่องก็คือน้องคอปเตอร์ไง
รับบทเป็นจอร์ชค่ะลูกชายของแม่มะลิ
ที่อยู่ในฉากด้วย
ใช่ค่ะเวลาไม่ได้เข้าฉากกันต้องบอกว่าพี่ก๊อตเนี่ย
เป็นพี่ชายคนโปรดของน้องคอปเตอร์เลยนะ
เออคุณผู้ชมที่เห็นนั่งแบบว่าไปยิงฉุบแพ้ตลอดฉันเห็นฉันเห็นคลิปนี้อยู่

อนง้อหน่อยสิเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวออกกันเดี๋ยวนัดกันเลย

และที่สำคัญมีภาพนี้นิดนึงนะคะนั่งชนหัวกันอยู่ไม่ใช่การต่อบทหรือว่าติวเข้มหรอกค่ะ

เป็นโมเมนต์ช่วงพักกองค่ะพ่อเดือเนี่ยสอนน้องจอร์จวาดรูป

เห็น ว่า คุณต้อง กลืนน้ำลายก่อนเวลาคุณจะพูดถึงพ่อเดื่อนะ

ก้าวใจนอกจากรูปสอนศิลปะแล้วคุณผู้ชมค่ะ

สอนวิชาเตะต่อยให้ลูกจอร์ดด้วยนะ
โตมาจะได้เป็นแบบชายชาติทหารแบบแข็งแรงนะ

มันมีฉากเศร้ามันล้ำลากันเกิดขึ้น
มันรักแล้วรักอีกรักเลยอะเออไปชมภาพกันค่ะ สวัสดีครับ จะชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอ ลิขิตฟ้าลิขิตใจ ให้รักเธอรักชั่วนิรันดร์ เป็นยังไงตอนแรกก็ฮาฮาอยู่หรอกพอพอเดือดจากไปแล้วเศร้าเลยเออ
หัวใจฉันมีเพียงเธอไม่คิดใจฉันให้รักเธอนิรันดร์